ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะ
ที่มีคนร้ายฆ่ายกครัวสี่ศพพ่อแม่ลูกคนงานชาวพม่านะฮะ
เพลิงพักคนงานที่มีชาวบ้านในพื้นที่ตะบน
ท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเขาให้อาศัยอยู่
ปรากฏว่าพ่อกับแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ย
โอ้โหถูกท่อนไม้ทุบตีจนเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยม
ลูกคนเล็กแค่สี่เดือนนะยังอยู่ในอ้อมกอดของแม่อยู่เลย
วิ่งหนีแล้วนู่นฮะพบศพอยู่ใน
บ่อน้ำนั่นค่ะนะกลุ่มที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
มีสามคนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนชาติเดียวกันคนพม่า
เป็นคนงานที่เคยอยู่เพิงพักตรงนี้ด้วยกัน
ก่อนจะมีปากเสียงกันเรื่องกินเหล้าส่งเสียงดัง
ก็เลยย้ายไปอยู่ไกลไปอีกร้อยเมตร
ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่เขาให้อยู่
หวังจะให้ดูแลสวนเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ให้ด้วย
กลางวันก็ไปทำงานที่อื่นก็ว่ากันไปกลางคืนก็มาอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
แล้วก็หนีกันไปนะครับสามคนนะฮะ
ล่าสุดครับ นายกิตติมศักดิ์ศรีเดือนผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ตาว
หมู่หนึ่งตะบนท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
พร้อมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
สามารถจะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้คนหนึ่งแล้วนะครับ
ก็คือนางทูลมิตรหรือนางมุ้ยอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นภรรยาของในสวย สามีชาวพม่าหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
โดยหลังจากก่อเหตุแล้วเมื่อคืนวันที่สิบหกธันวาคมก็หลบหนีไปนะครับ
นางทูลมิตร ภรรยาของในสวย ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับ
โดยยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในสามที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุ
คืนนั้นประมาณสี่ทุ่ม ตัวของนางทูลนิดกับในสวยสามี
ยอมรับว่ามีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงกับครอบครัวของนายอาดอก
กับนางมะขินละที่เสียชีวิตทั้งสี่ศพ
เขาบอกว่าเขามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นานแล้ว
ถูกฟ้องเจ้าของที่ว่าเขาสองคนชอบกินเหล้าแล้วส่งเสียงดัง
ก็ทะเลาะกันเรื่อยมาคืนนั้นก็ทะเลาะกันอีกนะ
แต่พอทะเลาะกันแล้ว นางทูลมิตรบอกว่า
ตัวเองกับในสวยสามีแล้วก็เพื่อนแรงงานอีกคนนึง
ก็ พากันหลบหนีออกมา ไม่ยอมบอกว่าพอทะเลาะกันแล้วทำอะไรบ้าง
ก็คือบอกแค่แบบนี้ยังจับใจความไม่ได้
แล้วก็มาถูกผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
จับกลุ่มได้ที่ไร่อ้อยในพื้นที่ชายแดนไทยพม่าในเขตบ้านแม่ตาว
แต่เมื่อวานนี้ตามรายงานข่าวบอกว่าหลบไปอยู่ในพื้นที่เกาะโนแมนแลนด์

เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ต้องหาอีกสองคนคือในสวยกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายที่ร่วมก่อเหตุ
ก็คงหลบซ่อนตัวอยู่แถวพื้นที่ชายแดนเนี่ยแหละฮะ
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านส่งตัวนางมุ้ยให้กับตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อแล้วนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับย้ำเจ้าหน้าที่ให้ติดตามตัวฆาตกรมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
โดยสารจังหวัดแม่สอดอนุมัติหมายจับในสวย
ทางการไทยได้ส่งหมายจับให้กับตำรวจพม่าจังหวัดเมียวดี
เพื่อขอให้ช่วยติดตามตัวแล้ว
ส่วนตำรวจสืบสวนสพแม่สอดได้ประสานไปยังนายพลหม่องชิดตู
บริเวณชายแดนไทยพม่าให้จัดกำลังติดตามตัวในสวยกับเพื่อน
แล้วส่งกลับให้ตำรวจไทยดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซึ่งญาติของนายอาดอกับนางมะขินละที่เสียชีวิต
ตอนนี้ได้ร้องขอไปยังทูตแรงงานพม่าประจำประเทศไทย
ที่เดินทางมาติดตามคดีให้ช่วยเป็นธุระประสานกับหน่วยงาน
จังหวัดเมียวดีในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย